ทำสวยร้านดาวซาลอนไม่ต้องมองนานมองแป๊บเดียวก็สวย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้
หัวฟูหมดบางทีเจอฝน หัวลีบเหมือนลูกบัวเกิดใหม่
ถ้าใครไม่อยากสภาพเป็นแบบนั้นดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาพูดถึงเรื่องของความร้อนก่อนละกัน
ช่วงนี้นะคะจุดไหนที่ไม่มีฝนอุณหภูมิก็ร้อนเหมือนกันนะ
และเป็นความร้อนที่อบอ้าวโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางของประเทศ
อากาศมันจะร้อนอบอ้าวและถ้าบางพื้นที่ก่อนมีฝน
ก็ร้อนเหมือนกัน คุณผู้ชมคะสภาพอากาศแบบนี้มันเกิดจากเนี่ย
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะเขาเริ่มทำงานแล้วแหละ
แต่เขาไม่ได้มีกำลังแรงพอที่จะเข้าไปทำให้เกิดฝนในพื้นที่ต่าง
ทางตอนกลางและทางตอนบนของประเทศเขาทำให้เกิดฝนได้แค่ ภาคใต้เท่านั้นค่ะ
แล้วภาคใต้จะมีฝนช่วงไหนมีฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นฝนที่ตกหนักตกแรงอะไรแต่ว่าเป็นการตกทั้งภาคค่ะ
ฝนแบบนี้คลื่นอันดามันก็สูงเหมือนกันนะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
อ่าวไทยก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะอ่าวไทยจุดนี้นะคะช่วงตอนบนแบบนี้
ถ้าจุดนั้นมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้เกือบสองเมตรเช่นเดียวกันค่ะ